เรารายงานเรื่องของดาบช้างได้ไหมดาบช้างเป็นดาบตำรวจที่น้ำหนักสองร้อยกว่า กิโลกรัม อ๋อจำได้
แล้วเห็นบอกว่าท่านเนี่ยป่วยโรคเกี่ยวกับฮอร์โมนและตอนนี้กำลังรับการรักษาอยู่
น่าเศร้าครับ ท่านเพิ่งเสียครับพี่เบิร์ดพี่ น้ำแข็งคุณผู้ชม้ ฮะโอ้ โห อะ โอย อุ๊ยโอ้โฮ

โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับทางท่านพลตำรวจตรีจักรจิตธรรม
ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครไปเป็นพิธีเป็น
เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพดาบตำรวจมานพหรือว่าดาบช้างวัยห้าสิบปี
ดาบช้างเนี่ยเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสาครครับ
พระอารามหลวงครับตำบลมหาชัยที่สมุทรสาคร ค่ะ
ดาบช้างเนี่ยป่วยเกี่ยวกับฮอร์โมนอย่างที่บอกไป
และเข้าข่ายโรคอ้วนเรื้อรัง
มีน้ำหนักตัว สองร้อยสิบแปด กิโลกรัมครับ
แล้วก็ท่านเนี่ยรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
แต่ไปเสียชีวิตเมื่อตอนเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ยี่สิบสองพฤษภาคม
โอ้โหจริงที่ผ่านมานี่เราเคยไปสัมภาษณ์ดาบ ช้างนะ ใช่
แล้วเป็นตำรวจที่ทัศนคติดีมากจริง

อยากที่จะปฏิบัติหน้าที่โอ้โหไม่คิดเลยว่าจะมาอ่านข่าวแบบนี้
คำถามคือเกิดอะไรขึ้นนะดับช้าง

คุณนิธิมานะเล่าให้ฟังว่าเช้าวันเกิดเหตุเนี่ย

เพราะว่าจะต้องตรวจปัสสาวะแล้วมี
เธอก็เลยเรียกพยาบาลให้เข้ามาช่วย
พยาบาลมาช่วยปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจ
แต่ช่วยไว้ไม่ได้ครับดาบช้างเสียชีวิตครับ
ภรรยาดาบช้างยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาทีมแพทย์เนี่ยก็ดูแลสามีเธออย่างดีนะ
น้ำหนักลงไปตั้งสิบสามกิโลแล้วนะซึ่งเป็นขั้นตอนการลดน้ำหนักก่อนจะทำการผ่าตัดครับ โอ้
แต่สามีเธอมาเสียชีวิตซะก่อนแพทย์ระบุสาเหตุว่าเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับ
โดยแนวทางการช่วยเหลือครอบครัวของดาบช้างนับจากนี้นะคุณผู้ชม
ทางตำรวจภูธรสมุทรสาครเนี่ยจะประสานกับสภ.เมืองสมุทรสาคร
เพื่อดูแลเรื่องสวัสดิการบำเน็ตบำนานตามสิทธิของดาบช้าง
แล้วก็ยังรับเป็นเจ้าภาพในพิธีชาปนกิจด้วยครับ
โดยพิธีสวดพระอภิธรรมของดาบช้างจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภา
ก็คือเมื่อวานนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
และจะมีพิธีชาปนกิจในวันพฤหัสบดีก็คือ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเวลา สี่โมงเย็น
ที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามอำเภอเมืองสมุทรสาครครับ